คุณผู้ชมพาขึ้นเหนือไปที่อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
พาไปเที่ยวร้านขายของชำแห่งหนึ่งค่ะ
เจ้าของร้านเอ่ยสามีเจ้าของร้านเอ่ยลูกเจ้าของร้านเอ่ย

ผู้ชายคนหนึ่งค่ะสวมแมสสวมหมวกแก๊ปมา
เข้ามาในร้านตอนแรกทำทีว่าจะเลือกซื้อของ
สักพักหนึ่งเดินมาคุยกับคุณผู้หญิงซึ่งเป็นเจ้าของร้าน
บอกว่าสามีของคุณมายุ่งกับภรรยาของผม

ไม่ได้คุยปากเปล่านะฮะเอาปืนออกมาข่มขู่ด้วย
กล้องวงจรปิดของร้านจับทั้งภาพและเสียงชัดเจนมาก

น้องอย่าไปเชื่อผัวน้องมากเกินไป

ใช่คือผู้ชายที่เริ่มสติแตกแล้วเนี่ยนะคะ
พยายามบอกเจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิงว่า
อย่าไปเชื่อผัวน้องเกินไปนะคะอย่าไปเชื่อสามีคุณเกินไป
ทีนี้ฝั่งคุณผู้ชายฝั่งคุณผู้หญิงก็บอกว่า
พี่ก็อย่าไปเชื่ออะไรมันมากเกินไปนะคะ
ทีนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยกับเจ้าของร้าน
ซึ่งเป็นคุณผู้หญิงเสียงในคลิปเมื่อสักครู่อะค่ะ
คุณผู้หญิงเจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่า
ผู้ชายคนนี้เข้ามาคือพยายามพูดคุยเรื่องของความสัมพันธ์
ระหว่างสามีของเธอกับภรรยาของผู้ชายคนดังกล่าว
มีการคุยกันนานสักสิบห้านาที
บางช่วงเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้เราไม่ได้ให้ดูหมดนะ

บางช่วงถึงขั้นมีปากเสียงรุนแรงขึ้นเรื่อย
แล้วชายคนนี้เริ่มคุมสติตัวเองไม่ได้แล้วนะคะ
เอาปืนออกมาถือในมือขวาพยายามข่มครู
ก็เลยทำให้ตกใจแล้วก็ตอนนั้นรู้สึกกลัวมากนะคะ

ทีนี้ก็เลยมีการคาดเดาเอาว่า
สาเหตุที่ผู้ชายคนนี้มาด่าถึงในร้านขายของชำ
อาจจะเป็นเพราะว่ามีการเข้าใจผิด
คิดว่าสามีของเธอไปยุ่งเกี่ยวกับภรรยาของตัวเขาเอง
แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ
ทีนี้หลังเกิดเรื่องเจ้าของร้านคุณผู้หญิง
ก็เลยนำคลิปเมื่อสักครู่ที่เราได้เห็นพร้อมกันเนี่ย
ไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักสรรกำแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตำรวจบอกว่าวันนี้เดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่าย
เจรจามาพูดคุยกันตกลงกันเอ๊ะอะไรยังไงนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราเอาล่ะติดต่อสอบถามไปที่
คุณผู้ชายในคลิปน่ะใส่หมวกแก๊ปแมทแล้วก็ถือปืนเนี่ยนะคะ
ไปพูดคุยผู้ชายคนนี้ก็ยอมรับนะว่า
ภาพนั้นที่เราเห็นนะคะเป็นตัวเขาเองจริง
เนื่องจากอันนี้ก็แบบนี้ก็ได้เหรอ
เขายอมรับนะคะบอกว่าเป็นการเข้าใจผิด
เข้าใจผิด มารู้ทีหลังมารู้ทีหลังเหรอ
แล้วปืนที่ใช้เนี่ยก็ไม่ใช่ปืนจริง
ปืนเด็กเล่นของลูกชายวันนี้จะเดินทางไปพบ
ตำรวจโรงพักสรรกำแพงนะคะ
ไปพูดคุยปรับความเข้าใจกันให้เรียบร้อย
เข้าใจผิดก็ด่าเข้าไปเรียบร้อยนะฮะ